ออกไปทำงานข้างนอกโดยเฉพาะพื้นที่กลางแจ้ง
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งอาชีพของเขาก็คือรับจ้างหวานข้าว
ก็ไปหวานข้าวในทุ่งนาที่ปฐุมธานีแล้วฝนตกหนักด้วย

โดนผู้ชายคนนี้เบื้องต้นอาการสาหัสแล้วก็มีเลือดออกในสมองด้วยนะครับ
เกิดเหตุฟ้าผ่านหนุ่มรับจ้างหวานข้าวกลางทุ่งนาอำเภอลาดหลุมแก้ว
จังหวัดปฐุมธานีทราบชื่อคือนายสมชายผึ่งวันอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
อาการสาหัสนะครับเสื้อผ้าขาดแล้วก็มีรอยไหม้ตามลำตัว
ญาตินำตัวส่งโรงพยาบาลลาดหลุมแก้ว
สอบถามนายรังสรรค์มาเข้าวงบอกว่าตัวเขาเองกับนายสมชายเนี่ย
ก็คือคนที่ถูกฟ้าผ่าเนี่ยนะครับ ช่วยกันหว่านข้าวในทุ่งนา
ขณะที่เกิดเหตุหวานข้าวเสร็จแล้วเห็นว่าฝนใกล้จะตก
ก็เลยนำเครื่องหวานข้าวไปเก็บที่รถกระบะจากนั้นหันไปเรียก
นายสมชายคือคนที่ถูกฟ้าผ่าให้รีบกลับมาที่รถ
จังหวะนั้นเองเนี่ยฟ้าผ่าลงมาที่ตัวนายสมชายอย่างจัง
มีเลือดไหลออกจากหูทั้งสองข้างก็เลยรีบไปเรียกญาติ
นำตัวนายสมชายส่งโรงพยาบาลลาดหลุมแก้วนะครับ
สุดท้ายนำตัวส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลปฐุมธานี
ล่าสุดแพทย์กำลังผ่าตัดสมองเนื่องจากว่ามีเลือดออกในสมองนะครับ